สุขภาพเหรอคะ เอาจิตใจก่อน

จิตใจก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งค่ะ

ก็น่าจะเป็นกำลังใจจากหลายๆฝ่ายค่ะหลายๆ
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวแล้วก็แฟนคลับ

ใช่ค่ะก็ก็ยังดูแลกัน
เขาเขาเขาทำอะไรกับพี่ไอซ์บ้าง ก็ไม่จ

เรื่องเรื่องเรื่องการพักผ่อน

อะไรแบบนี้ค่ะเรื่องความเครียดที่ที่เราสะสมมาเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีผลกับร่างกาย

ด้านด้วย แล้วก็พอเราเครียดมากแล้วก็กลายเป็นเราไม่ได้ทานไม่ได้นอนแล้วนอนนอนก็แบบนอนเหมือนกับว่านอนไม่ได้หลับสนิทอะไรแบบเนี้ยค่ะ จริง
ไม่หลับกี่วันคือมันนับเป็นวันไม่ได้ค่ะพี่แต่ว่ามันจะใช่มันจะสะสมมันจะเหมือนกับว่าสมมุติว่าวันนี้ไอ้นอนอาจจะแบบไปหลับเกือบเกือบเช้าอะไรแบบเนี้ยค่ะมันจะรู้สึกตัวง่ายค่ะพี่คือเหมือนกับว่าเราจะบางทีเราหลับไปแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้หลับลึกหลับแบบเหมือนหลับกลางกลางความรู้สึกตัวตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เราคิดเราคิดหลาย ๆ เรื่องอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็วูบไปได้ จริงๆวันนั้นวันนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะวันที่แบบว่ามันมันมันมันไปตอนนั้น คือวันนั้นนะคะคือจริงๆแล้วไอ้ก็ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะแต่ว่าพอดีว่ามันมีเรื่องเข้ามาเยอะมากเรื่องต่างๆเข้ามาเยอะมากแล้วก็เครียดเครียดแล้วก็คือ มันก่อนหน้านี้มันเป็นการสะสมด้วยแหละค่ะมันเป็นการสะสมมาเป็นเวลานานหลายๆแบบหลายอาทิตย์
แล้วก็พอมันไม่ได้สารอาหารแล้วก็ไม่ได้นอนเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าวูบไป ใช่ ค่ะ ในวันที่ ตื่นที่โรงพยาบาลตอน นั้นคิดอะไรอยู่บ้างครับพี่ไอ ตอนแรกก็งงๆค่ะงงๆอยู่เพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เพิ่งจะรู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเอ้เราเราเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าเราแบบเราเราอาจจะเพลียเพลียมากเกินไปแล้วก็บวกกับการที่ไอเป็นความดันต่ำด้วย
ไม่ถึงกันขนาดนั้น ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าคือเป็นเป็นความเครียดมากกว่าส่วนยาเนี่ยไอ้ทานอยู่แล้วค่ะใช่

คุณแม่เคยบอกว่าด้วยความที่เป็นศาสนาคริสต์ด้วยการที่ทำอะไรแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไม่ถูกต้อง แต่ตอนนี้ตอนนี้ไอซ์มองยังไง บ้าง ใช่ ใช่

เดิม ค่ะ เหมือนหลายคนก็เป็นห่วง กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับไอซ์บ้างเราได้แบบรับกำลังใจอะไรบ้าง โอ้

ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับหลายๆคน
มากๆแล้วก็ ก็ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบบ
คือดีใจที่คนที่คนให้ให้กำลังใจไอแล้วก็เข้าใจว่าโอเคเราแบบเราเป็นอะไร
ค่ะ ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นช่วงที่ down ที่สุดในชีวิตเลยนะคะสำหรับตัวไอซ์เอง

ใช่
ใช่ใช่ค่ะ

แล้วอย่างตอนนี้ตอนนี้กลับมายังคะ กลับมา

ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคน

อย่างที่ผ่านมาตอนที่เราวิกฤตหนักๆมีการหยิบยื่นจากใครเข้ามาช่วยเหลือเราบ้าง
ก็เพื่อนๆจริง

ปัญหาส่วนใหญ่คือเรื่องเงินไหมคะพี่ไอซ์ อืมหลัก

ตั้งแต่ข่าวแล้วเนอะตั้งแต่มีข่าวมาแล้ว
แล้วก็ มีคดีความ
ซึ่งมันไม่ได้เป็นคดีความอะไรเลยค่ะ

หลังจากนั้นเนี่ยก็เครียดมาเรื่อย

เรื่องงานอีก เรื่อง เรื่องงาน
แล้วก็มีปัญหาเรื่องคุณแม่

นั่นก็เลยแบบบวกกันเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ช่วงที่คุณพ่อคุณพ่อผ่าตัดใช่ไหมคะ
ก็คือเป็นช่วงที่ไอต้องใช้เงิน

ใช่ใช่ทั้งหมดเลย

จริงๆตอนที่มันเงินเงินมันร่อยหรอลงไปอะค่ะเรามองหาวิธี

ให้มันแบบเออพอจะมีหนทางให้มันมีเงินเข้ามาบ้าง

คือณตอนนั้นปัญหามันเยอะมาก
ไม่กล้าปรึกษาใครไม่กล้าปรึกษาคุณแม่เพราะคุณแม่ก็ไม่สบาย
คุณพ่อก็ไม่สบายแล้วเราก็เลยแบบ

มันก็เลยกลายเป็นแบบเราเครียดเองอะไรอย่างเงี้ย

ให้ใครฟังมันมันมีคนที่แบบคอยรับฟังเรื่องต่าง
ต่างของพี่ไอซ์บ้างไหมอะ

ไม่พูดเลย ใช่จะเป็นคนแบบนี้

เราไม่ค่อยอยากจะเอาปัญหาของเราไปให้ใคร

เขาจะเครียดกับเราเหมือนเหมือนเหมือนเหมือน

เขามีปัญหาเครียดอะไรอย่างเงี้ยเขามาปรึกษา
I รู้สึกว่าแบบ I เครียด I เครียด

โอเคฉันไม่ไหวฉันค่อยแบบล้มพับไปเลย

พูดอะไร ช่วงที่ผ่านอืมช่วงที่ผ่านมามีคนที่แบบ

เล่าให้ฟังได้นะ มีนะคะ

หนูรู้สึกว่าแบบมันเป็นปัญหา

ด้วยตัวเองก่อน เราก็เลยแบบ
ยังไม่อยากแบบไปปรึกษาใครค่ะ

เออ ไม่กล้านับเลย

มีเงินเลยเหลือสักบาทนึงมันก็ไม่เป็นไร
อนค่ะเป็นก้อนใช่ ใช่ก็วุบไปเลย ก็มีค่ะ คือหายแล้วมันหายหมดอย่างนี้เลยเหรอ ก้อนทีนึงหลักแสนเลย ไม่ค่ะหลักล้าน หลัก โอ้
ตอนนี้ที่มีภาระค่าใช้จ่ายเหรอคะจริงๆจะเป็นค่ารักษาพยาบาล

คุณพ่อคุณแม่ ค่ายา ค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ตัวไอเองด้วย
คือไอซ์เป็นคนที่เอ่อเป็นเสาหลักของบ้านเนาะไอซ์ก็แบบทำงานแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากให้เขาทำงานแล้ว
เพราะว่าเขาอายุเยอะแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาไม่สบายด้วย แล้วก็เลยไอก็เต็มที่ค่ะ
พร้อมค่ะ ใครมีงานก็จ้างไอได้นะคะ พร้อมมากเลย
จริงๆกับงานในวงการบันเทิงเองอะค่ะก่อนหน้านี้เองมันทำให้เราคิดไหมคะว่าเอ้ยหรือว่ามันจะต้องไม่ใช่ทางของเราอีกแล้วหรือว่ายังไงอะ มันบั่นทอนเหลือเกิน อืม
คือถ้าเข้ามาในจุดนี้แล้วคือไอซ์รู้สึกว่ามันต้องมีบ้างอยู่แล้วค่ะ
เรื่องอะไรที่กระทบกระทั่งความรู้สึกเราสภาพจิตใจเราหรือว่าบรรทอนอะไรเรา
แต่ว่าเราก็พยายามที่จะมองหากำลังใจจากคนที่เรารักมากกว่า
มีอยู่แล้วค่ะ มีอยู่แล้วคนที่เชื่อและไม่เชื่อ แต่ว่าอันนั้นก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าไอรู้สึกว่าเราได้ชี้แจงทุกอย่างอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เราก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นไอก็คิดว่าไอโฟกัสไปในเรื่องที่แบบ
เราตั้งใจจะทำต่อไปดีกว่าค่ะ
ไอซ์จะลองแบบ social detox ไหมแบบไม่เล่นมีไม่เล่นโซเชียลสักอาทิตย์หนึ่ง ไอก็เคยทำนะพี่ไอเคยทำไอเคยทำช่วงที่ไอเครียดมากๆ ช่วงที่มีข่าวเยอะๆ
ก็พยายามที่จะแบบว่าไม่อ่านไม่ดูอะไรทั้งสิ้นเลย ก็มี ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นดีขึ้น ค่ะดีขึ้น อัน อะไรที่ ทำเองหรือว่าแพทย์หรือว่าคนรอบข้างเป็นคนบอ
ทุกคนค่ะทุกคนคุณแม่เพื่อน แฟนคลับหรือว่าคุณหมอ
ก็บอกว่าแบบไม่ต้องหยุดอันนี้ไปก่อนเลย
เราพักใจไปก่อนเลยไปต่างประเทศไหมหรือว่าแบบเสนอให้แบบไปต่างจังหวัด

แต่แต่ด้วยอะไรคะทำให้เรารู้สึกว่าอะมันมันยังต้องติดตามอยู่นะ
คือมันทิ้งไม่ได้เพราะว่าด้วยด้วยด้วยความที่แบบ เราก็เราก็ทำงานตรงนี้อยู่ดีอะนะ
ความสุขของไอซ์คือการทำงานค่ะ ตอนนี้ ก็อยากเอามาทำงานค่ะ

คุณแม่อาจจะพูดไปแบบ

แต่หนูไม่หนูไม่ถึงขั้นนางฟ้าหรอกค่ะหนูก็ธรรมดา
คนธรรมดานี่แหละ แล้วก็หนูก็รู้ว่าคนที่ลำบากกว่าหนูก็มีเยอะมากๆ
ซึ่งหนูก็ขอให้กำลังใจด้วยเพราะว่าหนูเชื่อว่าคนเราเมื่อถึงจุดที่
ลำบากที่สุดก็จะมันจะมีเรื่องที่ดีๆเข้ามาเสมอ ก็อยากให้กำลังใจทุกคนที่
กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก
หรือว่าเรื่องสุขภาพร่างกายตัวเองก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
แต่ตอนนี้ไอซ์มองเห็นแสงสว่างในในชีวิตตัวเองแล้วเนาะ ค่ะ ก็เนี่ยได้กำลังใจพี่ๆทุกคน
น่ารักหมดเลย ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ที่แบบที่ที่ที่มาวันนี้แล้วก็มามาให้กำลังใจ
ล่าสุดคนชมเยอะเลยครับพี่ไอว่าหน้าเราสวยมากตอนนี้ อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ได้พักผ่อนใช่ใช่ ได้พักผ่อนเต็มที่
ก็ได้หยุดงานพักผ่อนนี่แหละค่ะ แล้วก็พยายามนอนเยอะๆ
พยายามทานอาหารเยอะๆที่แบบมันมีประโยชน์เพราะตอนนี้ผอมลงประมาณน่าจะห้าโลแล้วค่ะ
ภายภายช่วงเวลาเท่าไหร่อะคะห้าโล ประมาณหนึ่งเดือนมั้งคะ ประมาณเดือนหนึ่ง ใช่ ห้าโล เดือนหนึ่งห้า โล
อยากทำงานอะไรคะอยากเล่นภาพยนตร์อยากเล่นละครอยากมีพรีเซนเตอร์อยากเป็นอะไรคะ
ก็ได้หมดนะคะ หนูทำได้หมดเลยค่ะ ลอง เต้นเล่นหนูทำได้หมดเลยค่ะ เออ เออ เออ
ค่ะมีมีค่ะมีเข้ามาค่ะ ค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ โอเค ค่ะ